ดูกันต่อเรื่องของโครงการก่อสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินเทพาที่จังหวัดสงขลา
ซึ่งก็ยังคงมีกระแสคัดค้านการดำเนินการก่อสร้างเนี่ยนะคะ
ล่าสุดมีทางกลุ่มนักวิชาการค่ะ ที่ออกมายื่นหนังสือสนับสนุน
อยากให้มีโครงการก่อสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินเทพาแห่งนี้ ให้นายกรัฐมนตรี
เพราะบอกว่าถ้าก่อสร้างล่าช้าออกไปเนี่ยก็น่าจะส่งผลกระทบต่อการลงทุน
รวมทั้งความมั่นคงด้านพลังงานด้วยนะคะ

ตัวแทนกลุ่มนักวิชาการเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนจำนวน สี่สิบสาม คน
ยื่นหนังสือถึงพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
โดยมีนายสมภาษณ์นินพันธ์รองปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี
เป็นผู้แทนรับมอบที่ทำเนียบรัฐบาล
การยื่นหนังสือครั้งนี้เพื่อแสดงจุดยืนการสนับสนุนการก่อสร้างโรงไฟฟ้าเทพาจังหวัดสงขลา
และเรียกร้องให้รัฐบาลพิจารณาอนุมัติให้โครงการโรงไฟฟ้าเทพาได้เดินหน้าต่อไป ท่านจำได้ในกรณีโรงไฟฟ้ากระบี่
ควรจะต้องเดินหน้าโรงไฟฟ้ากระบี่ต่อ นะฮะวันวันนี้ก็เราก็เป็นที่ห่วงใยนะนักวิชาการวันนี้ก็ห่วงใยกันมากนะ
มีถึง สี่สิบสาม คนที่เห็นด้วยกับแนวทางนี้ว่า ควรจะต้องเดินหน้าโรงไฟฟ้าเทพา นะครับ
ถ้าหากว่าเราค้านทั้งกระบี่ทั้งเทพา
แล้วในอนาคตนะท่านถึงพูดถึงในอนาคตเนี่ยโรงไฟฟ้าถ่านหิน ไม่เกิด
แล้วเราจะมีทางเลือกอย่างอื่นไหม
เราพึ่งก๊าซธรรมชาติเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์มันเหมือนเราเอาไข่ไปอยู่ในตะกร้าใบเดียว หรือเปล่านะครับ
ถ้าเกิดอะไรขึ้นตรงนี้มันจะก่อให้เกิดปัญหา
สาระสำคัญในหนังสือที่กลุ่มนักวิชาการเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน
ที่ยื่นต่อนายกรัฐมนตรี คือโรงไฟฟ้าถ่านหินเทคโนโลยีสะอาด
มีความปลอดภัยจากการได้ไปดูงานมาแล้วทั่วโลก
และไม่พบถึงกรณีความเจ็บป่วยร้ายแรงของประชาชน
รวมถึงไม่พบปัญหาที่กระทบด้านสิ่งแวดล้อม
โดยอ้างอิงจากโรงไฟฟ้าถ่านหินสองแห่งที่ตั้งอยู่ในนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุธจังหวัดระยอง
ซึ่งมีลักษณะของที่ตั้งอยู่ริมทะเลแบบเดียวกันกับโรงไฟฟ้าถ่านหินเทพา
ซึ่งปัจจุบันเทคโนโลยีที่ใช้ในโรงไฟฟ้าถ่านหินมีการพัฒนาเพิ่มมากขึ้น
และใช้กันอย่างแพร่หลายในต่างประเทศ
อย่างเช่นญี่ปุ่นก็มีโรงไฟฟ้าถ่านหินที่อยู่ร่วมกับชุมชนได้
คุณดูญี่ปุ่นนะ ญี่ปุ่นนี่โรงไฟฟ้าถ่านหินเนี่ย มีเกือบร้อยโรงนะ
ปัจจุบันเนี่ยสี่หมื่นกว่าเมกะวัตต์ สี่หมื่นเมกะวัตต์นี้เท่าไหร่นะฮะ
ถ้าเทียบกับบ้านเรานี่ห้า แปดเท่าของของเรานะเฉพาะโรงไฟฟ้าถ่านหิน
แล้วจะสร้างอีก สองหมื่น เมกะวัตต์
เช่นโรงไฟฟ้า ที่ของไต้หวันนะเขาก็ ใช้ถ่านหินก็ขนมาทีนึงก็ประมาณ แสนถึงสองแสนตันนะ
แล้วต้นทุนเขาถูกมากนะ คิดค่าไฟแล้วก็ประมาณหนึ่งบาทต่อ ต่อยูนิตนะของบ้านเราตอนนี้ สามถึงสี่ บาทแล้ว
แล้วเราก็ไปดูว่าชุมชนรอบรอบของเขาก็เขาดูแล ดีมากนะ
ซึ่งตอนนี้

ผมผมก็พูดให้รับปากเลยว่ามันไม่กระทบอย่างที่เรากังวลนะ
หนึ่งในนักวิชาการอิสระด้านพลังงาน
เคยลงพื้นที่ในช่วงการทำประชาพิจารณ์ในอำเภอเทพา
พบว่าชาวบ้านส่วนใหญ่ให้การตอบรับ

เพราะจะช่วยสร้างอาชีพให้คนในพื้นที่ได้มีรายได้ที่ยั่งยืน
คือเราต้องยอมรับอยู่อย่างนะครับว่า
อำเภอเทพาเนี่ยจะไม่ได้มีเศรษฐกิจที่
มั่งคั่งเท่ากับคนที่อยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดสงขลานะ
ทีนี้ ชาวอำเภอเทพาเนี่ยเขาก็อยากได้โรงไฟฟ้า
เพื่อที่จะมาพัฒนาท้องถิ่น
ให้สมาชิกในครอบครัวเนี่ยมีงานทำไม่ต้องข้ามไปทำงานที่มาเลเซียนะฮะ
แล้วก็ส่วนเรื่องความกังวลเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยเขาไม่ได้กังวลนะครับ

มีผู้นำศาสนาผู้นำชุมชน
เขาก็มาให้ความมั่นใจนะว่า
เมื่อมีโรงไฟฟ้ามาแล้วเนี่ยชาวเทพาจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
นะครับ
ซึ่งหากการสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินเทพาจังหวัดสงขลาล่าช้าไปมากกว่านี้
เหล่านักวิชาการที่เห็นด้วยเกรงว่าจะกระทบกับเศรษฐกิจ
โดยเฉพาะความมั่นใจของนักลงทุน
ขณะเดียวกันยังเสี่ยงต่อความมั่นคงด้านพลังงาน
เพราะจะทำให้ไฟฟ้าในภาคใต้ไม่พอใช้
และชุมชนในพื้นที่จะขาดโอกาสในการได้รับการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีให้ยิ่งขึ้น
ข่าวเทรัฐทีวีรายงาน